คุณผู้ชมคะอ่างเก็บน้ำบ้านต่อมอำเภอเมืองพะเยาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงออกแบบสำรวจและทรงสร้างในพื้นที่ตำบลบ้านต๋อมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ปัจจุบันนะคะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำค่ะเพื่อดูแลรักษาป่าให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ
แล้วก็ให้ราศดรได้ใช้เป็นประโยชน์กับการเกษตรกว่า แปดพัน ไร่ สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับประสบกนิกร
เป็นอย่างมากนะคะที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พะเยา อ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์
และสามารถหล่อเลี้ยงเกษตรกรในพื้นที่
ได้ใช้น้ำเพื่อทำการเกษตรอย่างไม่ขัดสน
ในพื้นที่ตำบลบ้านตอม ตำบลบ้านสาง
ตำบลสันป่าม่วง และตำบลใกล้เคียง
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ส่งสำรวจออกแบบสร้างขึ้น
เมื่อครั้งพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์
ที่วัดอนาลโยทิพยาราม เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้า
ในการเสด็จมาครั้งนั้นด้วยเหตุที่ว่าท่าน ทรงรู้จักกับ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสเดิมก่อนแล้ว
เมื่อครั้งที่พระองค์ได้ทรงนิมนต์หลวงพ่อ ไพบูลย์ ไปเจริญพุทธมนต์
ในพระบรมมหาราชวัง พระองค์ท่านทราบว่า
ท่านอาจารย์มาสร้างวัดบนเขา ท่านก็เลยทรงปรารภว่า
ท่านอาจารย์อยู่บนเขาคงจะขาดแคลนน้ำเดี๋ยวผมจะปรึกษากรมชลให้
หลังจากนั้นกรมชลประทานก็ได้มาสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยทับช้าง
หลังจากกรมชลมาสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยทับช้างเสร็จเรียบร้อย
พระองค์ถึงได้เสด็จมา มาดูเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้า
หลังจากพระองค์มาดูแล้วทรงเห็นว่า อ่างเก็บน้ำที่กรมชลสร้างนะเป็นอ่างเล็ก
ไม่พอที่จะใช้บนวัด และประชาชนก็ได้ใช้ประโยชน์น้อย
พระองค์จึงได้เดินสำรวจไปถึงจุดที่สร้างคือจุดอ่างเก็บน้ำบ้านต๋อมในปัจจุบัน
พ่ออุ้ยตันโคทวีวัย แปดสิบห้า ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด ตำบลบ้านฉาง
หนึ่งในราศดรที่เคยเข้าเฝ้ารับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าในสมัยนั้น
เล่าให้ฟังว่าครั้งนั้นรู้สึกปลื้มปิติและตื่นเต้นเป็นอย่างมาก
ที่ได้เห็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์
นะ แต่ว่า เปิ้นว่าเรียกว่า แอ่งห้วยทับจ้าง
ยางนี่ก่อน ยางน้ำมาพอ
ราชดำริที่แม่ตอมทั้ง

อาจารย์ครับเพิ่นก็ฝังกอง
จากเขียนแอ่งใหญ่มาลงที่นี่มาพอใจ
แต่ คนได้
ให้ทำอาจารย์มันก็บอกว่า
ทั้งสามสองแห่งนี้
รวมกัน สามตำบล

ทรงออกแบบสำรวจและทรงสร้าง

เป็นแหล่งน้ำที่ใช้ดูแลรักษาป่าให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
และให้ราศดรได้ใช้ประโยชน์ในการเกษตรกว่า แปดพัน ไร่
วิถีชีวิตของชาวบ้านทั้งสี่ตำบลนะครับ
ซึ่งจะมีตำบลบ้านสันป่าม่วง

เมื่อก่อนการทำนาการทำไร่ทำนาเนี่ย
ประสบภาวะที่ยากลำบากมากนะครับ
ฝนตกต้อง ไม่ตามฤดูกาล
น้ำที่จะทำนาก็พอถึงฤดูทำนาน้ำไม่มีนะครับ
ปัจจุบันชาวนาทั้งสี่ตำบลทำนาปีละสองครั้งครับ
ซึ่งได้รับการคำนูปการอย่างยิ่งนะครับ
จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ที่ท่านทรงเล็งเห็น ประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่ชาวนา
ในสี่ตำบลนะครับของจังหวัดพะเยาแห่งนี้
หลวงรัชกาลที่เก้าตลอดเจ็ดสิบปีที่ทรงครองราช
ทรงวางรากฐานในการพัฒนาแหล่งน้ำ
เพื่อรองรับความต้องการของราศดร
แก้ปัญหาภัยแรงและอุทธกภัย
จะทรงพลิกฟื้นผืนดินที่แห้งขอดให้กลับกลาย

ห่อเลี้ยงชีวิตราศดรที่ยากไร้
ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อ่างเก็บน้ำบ้านต๋อมเป็นหนึ่งในพระปรีชาสามารถ
ที่ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎร
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ประทับใจของชาวจังหวัดพยาว

ที่พระองค์เสด็จเยือนจังหวัดเล็กแห่งนี้
บ้านดอกบัวนั้นได้นำน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
ได้ร่วมกับอบจนำปุ๋ยอินทรีย์นั้นไปทำเกษตรอินทรีย์

ทำการผลิตข้าวจากนาแปลงใหญ่
แล้วก็มีโรงสีมีการ ส่งเสริมเรื่องของเกษตร
โดยอบจนั้นก็ยังมีการไปปรับปรุงเรื่องของ

ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะ
ดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน
จนทำให้ทุกคนมีความสุขมาถึงปัจจุบันครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย